คุณผู้ชมฮะที่เพชรบูรณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมาจอด
แล้วเธอเข้าไปทำอะไรรู้ไหมฮะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะครับ
นี่ครับผู้หญิงคนนี้คือจอดรถไว้ข้างทาง
แล้วลงจากรถมาที่ร้านทองแห่งนี้
ทำทีทำท่ามาขอเลือกทอง
ใช้เวลาอยู่ในร้านทองแค่ประมาณหนึ่งนาที
เจ้าของร้านหยิบทองมาให้เธอดูนะ
เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะอยู่เธอวิ่ง
นี่เดี๋ยวยังมีต่ออีกนิดนึงนะ
เข้ามาคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็คิดว่าลูกค้า

หยิบทองให้ดูสิ๑บาทสองเส้น
ปรากฏผู้หญิงคนนี้คว้าได้คว้าไปเลยคุณ
คว้าแล้วก็วิ่งออกจากร้านทันที
มีไหมมีจังหวะตอนวิ่งออกจากร้านไหม
ถ้ามีขอดูหน่อยอ้าวไม่มีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เธอวิ่งข้ามมาแล้ว
ข้ามมาที่ตรงทางจอดตรงถนนเกาะกลางเนี่ยนะฮะ
แล้วเธอรีบเปิดประตูรถแล้วก็ขับออกไปทันที

วิ่งตามมาด้วยนะอันนี้ผู้หญิงคนนี้นะ

คนที่ร้านทองเนี่ยวิ่งมาช้าแล้วหาไม้เนี่ย

ปล่อยภาพยาวหน่อยได้ไหมฮะจนกระทั่งรถเนี่ย
มันถูกขับออกไปแล้วได้ไหมเออนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เธอขึ้นรถไปแล้วเนี่ย
คนของร้านวิ่งตามพยายามจะหยุดรถคันนี้ให้ได้

วิ่งตามมาเนี่ยนะฮะแล้วก็คว้าไม้หรือคว้าอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่ท้ายที่สุดหยุดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้ถือว่าจี้ชิงทองและขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองโชคชัยหน้าตลาดผู้เตย
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะครับ
พยายามที่จะตามล่าตัวคนร้าย
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
พบว่าคนร้ายผู้หญิงคนนี้ขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอศรีเทพ
ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ืบหน้าล่าสุดของวันนี้นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ผลนาคภูมิกับการสพพุเตย

บอกว่าสามารถตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคุณนะ

หลังเกิดเหตุเนี่ยคือตำรวจได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ย
เร่งติดตามตัวจนทราบข้อมูลนะครับว่าผู้ก่อเหตุรายนี้คือใคร
ก็ติดต่อไปยังญาติผู้ก่อเหตุ
หลังจากนั้นญาติครับได้พามามอบตัวพร้อมกับของกลาง
คือสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทแล้วก็สร้อยข้อมือหนึ่งบาท

แล้วก็รถที่ใช้ในการก่อเหตุนี่จับกลุ่มเรียบร้อยแล้ว

สารภาพนะครับว่าที่เห็นในคลิปทั้งหมดเนี่ย
คือตัวเธอเองเพราะคลิปเนี่ยมันมัดชัดเจนนะฮะ

และอ้างว่าบริษัทที่เธอทำงานหยุดงานชั่วคราว

โดยเฉพาะเงินที่จะเอาไปใช้หนี้นอกระบบ
ไปกู้ยืมมาไม่มีเงินไปคืนเขา
ตัดสินใจก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
หลังจากก่อเหตุก็ได้ขับรถไปหาแฟน
ที่จังหวัดพระนครศรีธุยานะฮะ
จากเพชรบูรณ์จะไปอายุทยาเลยนะครับ
แล้วทีนี้ญาติติดต่อมาบอกว่าตำรวจรู้แล้ว
ว่าไปก่อเหตุที่ร้านทอง เธอก็เลยตัดสินใจฮะ ค่ะ
หนีไม่รอดแล้วล่ะก็เข้ามอบตัวพร้อมกับของกลาง
มอบตัวเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะประมาณห้าทุ่มนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ตั้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์

ก็ถือว่าเมื่อวานนี้มีเหตุชิงทองอยู่สองพื้นที่นะ
ก็คือชิงทองที่โคราชนั้นเป็นเหตุใหญ่นะครับ
แล้วก็ชิงทองที่เพชรบูรณ์นะฮะเพชรบูรณ์จับได้แล้ว
ส่วนที่โคราชที่เรานำเสนอข่าวไปยังจับไม่ได้
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราติดตามให้ในข่าวเที่ยงนะครับ ใช่ค่ะ